โซเชียลกันดีกว่าว่าเขามีการแชร์คลิปอะไรกันบ้าง
คือเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยอย่าหยุดสวยคุณ

ชอบดูใช่ไหมสาวอย่างเราผู้หญิงอย่างเราเนี่ยดูในอินเตอร์เน็ต
เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีวิธีการสอนแต่งหน้าทำผมเขียนคิ้ว
เขียนคิ้วยังไงให้ปัง
วันนี้ดิฉันมีเคล็ดลับมาฝากไปดูกันค่ะ
ปัง เขียนคิ้วยังไงให้ปัง โอ๊ย
กระจกโดนใส่หน้าดังปั้งสิครับ
โด่งดังปังเวอร์แต่นี่คือ

ไม่ได้ปังอย่างเดียวนะปูดด้วย

โอ๊ยคุณคุณต้องถามก่อนว่าหัวเขาแตก

เป็นห่วงอะไรยันกระจกห่วงคนก่อน

ให้ลอกเลียนแบบ ไม่รับรองความ ครับ

เจ็บแทนแล้วตอนนี้ฟังหลาย มันเป็นคลิปที่ถูกแชร์กันในโซเชียลตอนนี้เนี่ยนะคะ
ยังไม่ทันได้เห็นทรงนะว่าเขียนคิ้วยังไง
ยังรู้เลยว่าปังขนาดไหน
ผมว่านะนี่คงเป็นวิธีการเขียนคิ้วแบบสามมิติ

มันจะปูด มันจะปูดขึ้นมา

คิ้วหกมิติก็หกมิติเธอ
ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว ตาย
เป็นวิธีการเขียนคิ้วยังไงให้

เอาล่ะมีเพลงประกอบให้ด้วยนะ
ไปดูสิว่าน้องเขามีความรู้สึกยังไงบ้าง

จริง สงสาร

นี่โอ้โหปังหลายรอบ ตายแล้ว
อันนี้ไม่ได้โดนกระจกค่ะอันนี้หัวจริง